ไกรสอนนะคะก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บจากการแข่งขันฟุตบอลประเพณี
ทำให้เมืองทองยูเนเต็ดเร่งจะหานักเตะกองหน้ามาทดแทน
เพื่อที่จะได้ช่วยในฤดูการใหม่ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดลงคืนนี้ค่ะ
อดิศักดิ์ไกรสอนกองหน้าทีมชาติไทยนะคะบาดเจ็บจากการเล่นให้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ในการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง
ซึ่งจากการประเมินของแพทย์นะคะก็ระบุว่ามีอาการเอ็นไขว้หน้าฉีกต้องพักนาน หกถึงแปด เดือนเลยค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะทศตวรรณศรีปานหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมเมืองทองต้นสังกัดของเจ้ากอล์ฟก็ยอมรับว่ามีผลกระทบกับทีมที่จะเปิดฤดูกาลใหม่
เนื่องจากว่าก็เพิ่งจะปล่อยตัวธีรศิลป์แดงดาให้ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาทีมในเจลีกญี่ปุ่นยืมตัวไปหนึ่งฤดูกาล
ซึ่งก็เปิดเผยนะคะว่าจะคุยกับผู้บริหารเพื่อหากองหน้าคนใหม่เข้ามาทดแทนก่อนที่ตลาดนักเตะไทยลีกจะปิดตัวลงในคืนนี้
ส่วนวันนี้นะคะเวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะเมืองทองก็จะเล่นนัดพิเศษกับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาซึ่งในเกมนี้ธีรศิลป์แดงดาก็จะเล่นให้กับทั้งสองทีมค่ะ